มาดูเรื่องของการเมืองไทยกันหน่อย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.

ไปพูดไว้ที่นั่นนะครับบอกว่าเดี๋ยวปีนี้สองห้าหกหนึ่งเนี่ย

และวันเลือกตั้งก็จะมีขึ้นได้พฤศจิกายนสองห้า
หลายฝ่ายก็มองกันว่าโอ้โหท่านประกาศอย่างนี้เนี่ย
แต่ปรากฏว่าล่าสุดมันมีกรณีขึ้นมาครับ
เพราะว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่า

สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชเนี่ย
คณะกรรมธิการที่เขากันกรองนะคุณเขียนมาสอน
เขาไปออกแบบใหม่บอกว่า
ถ้ากฎหมายประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
แทนที่จะให้มีผลบังคับใช้ทันที
ผลบังคับใช้ทันทีก็คือต้องจัดให้มีการเลือกตั้ง

ให้ไปมีผลบังคับใช้
หลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเก้าสิบวัน
เท่ากับว่าคุณก็ต้องบวกเวลาเลือกตั้ง
จากพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไปอีกเก้าสิบวัน
ก็ไปปีหกสองเลยสิคะ
วันก็สามเดือนก็ประมาณกุมภาพันธ์สองห้าหกสอง
ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่เมื่อสัปดาห์ก่อน
โอ้โหทีนี้ฮะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ

โอ้โหนี่ละมั้งคือแผนการขยื่นรถแมพของคอสช.
วันนี้มีทั้งนักการเมืองและนักวิชาการออกมา
ให้ข้อมูลแล้วก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับ
โดยในองค์อาจคล้ามภัยบูรณรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เชื่อว่าการปรับแก้กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอให้มีผลบังคับใช้
หลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา เก้าสิบ วัน
เป็นการส่งสัญญาณจากผู้มีอำนาจให้ขยายเวลาเลือกตั้ง
เนื่องจากพักการเมืองใหม่ที่เตรียมตั้งขึ้นมายังไม่เข้าที่เข้าทาง
ดังนั้นจึงขอฝากไปยังผู้มีอำนาจว่าการดำเนินการทางการเมือง
ถ้าเอาสีข้างเข้าถูมากขึ้นเรื่อยจะทำให้ถลอกไปทั้งตัว
ทีนี้มีมุมมองจากนายพรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยนะคะ
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็วิเคราะห์ท่าทีที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะก็บอกว่าไม่แปลกใจนะคะ
เพราะว่าเริ่มมีสัญญาณเป็นนัยยะว่าการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้
ว่าส่วนหนึ่งเป็นการถ่วงเวลาให้กับกลุ่มที่สนับสนุนคอสช.
ให้เตรียมตัวทันค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นชนวนที่นำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมือง
จริงผมไม่ได้บอกว่าความขัดแย้งในทางการเมืองไม่เคยเกิดขึ้น
เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมก่อนหน้านี้แล้วก็นำไปสู่การรัฐประหาร
คือผมบอกว่ามันยังคงดำรงคงอยู่ในในตัว ระบบการเมืองไทย
แต่ว่ามันแค่รอการปะทุเท่านั้นเอง
โดยที่ผมวิเคราะห์ว่าคำสั่งคสชห้าสิบสามเนี่ยแหละเป็นเป็นปัจจัยที่ไปเร่งให้ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นมา
ผมวางความขัดแย้งเป็นสักสามระยะด้วยกัน
ความขัดแย้งในทางการเมืองของไทยเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นสามระยะ
คือหนึ่งช่วงช่วงก่อนการเลือกตั้งสอง
คือเรื่องเอ่อระหว่างที่มีการเลือกตั้ง
แล้วสุดท้ายก็คือหลังจากการเลือกตั้ง
เรื่องเลือกตั้งนี่มันก็สะท้อนให้เห็นอยู่
เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีเนี่ย
มีการให้คำมั่นสัญญานะครับมาอยู่หลายหนนะครับ
เราก็เลื่อนกันมาสัก สามสี่ หนได้
ครั้งนี้ก็มีทีท่าว่าจะเลื่อนอีกนะครับ

ก็ต้องไปฟังทางกรรมธิการเขานะฮะ
นายกิติศักดิ์รัตนวราหะคณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ที่ไปปรับแก้ร่างของกรรมการร่างลำนูนของอาจารย์มีชัย
ให้เลื่อนการบังคับใช้จากใช้ทันทีไปอีกเก้าสิบวัน

นายกิติศักดิ์บอกว่าแม้ขณะนี้พักการเมืองต่าง
มองว่าคณะกรรมธิการมีใบสั่งมาให้ยืดเวลาเลือกตั้ง
แต่คณะกรรมธิการยืนยันว่ามีเหตุผลบางอย่างที่มีความจำเป็น
แต่ไม่สามารถพูดออกไปได้ทั้งหมด
โดยวันพรุ่งนี้จะแถลงข่าวชี้แจงเหตุผลทั้งหมด
เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่รัฐสภาเวลา สิบนาฬิกา